เออเคสนี้เนี่ยผมบอกเลยนะน่าสงสารมากอนาถจริงๆ
คือชาวบ้านเนี่ยนะครับนะก่อนที่เขาจะเดินทางมาที่กรุงเทพเนี่ย
เขาเดินทางไปทั่วอุบลแล้วนะครับไปขอความช่วยเหลือมาหมดแล้ว
เมื่อกี้ทุกคนได้ฟังไหมว่ายายเนี่ย จะมากางเต็นท์นอนอยู่ข้างถนน
นึกสภาพดิครับชาวบ้าน สามสิบยี่สิบ ครัวเรือนออกมานอนข้างถนน
หน่วยงานในท้องที่อะท่านทำอะไรอยู่ต้องให้เขาเดินทางจากอุบล
มากรุงเทพเพื่อมาขอความช่วยเหลือที่กรุงเทพ อนาถมากผมบอกเลย
พวกท่านเนี่ยเอาแม้กระทั่งนะช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งแล้ว
นักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยท่านเนี่ยทุกคนมีบ้านเลขที่
เข้าไปยกมือไหว้ขอคะแนนเสียงจากพวกเขาได้เวลาที่เขามีปัญหาเนี่ย
ท่านช่วยอะไรเขาบ้าง ท่านมาขอแต่คะแนนเสียงเขา
ท่านช่วยอะไรเขาบ้างเนี่ยเขาไปร้องมาหมดแล้วนะ
เนี่ยเขาไปร้องมาหมดแล้วแล้วไปในส่วนที่หน่วยงานเนี่ย
อบตไปขอความช่วยเหลือบอกว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ถามว่าเฮ้ยชาวบ้านเดือดร้อนกันเนี่ยเป็นร้อยคนน่ะ
หน้าที่ของท่านเปล่าที่ท่านจะต้องมาช่วยเหลือ
ไปตำรวจด้วยใช่ไหม ตำรวจบอกให้ไปฟ้องแพ่งไปเจ้าที่ตำรวจก็เหมือนกัน
ผมบอกเลยนะถ้าผมเป็นหน่วยงานท้องที่ส่วนตัวผมนะ
ผมโคตรอายเลยจริงจริงให้ชาวบ้านเดินทางมาเนี่ย
นี่ที่ท่านเห็นอยู่แค่นี้นี่แค่เข้ามาในสตูได้นะ
อยู่ข้างล่างอีกพืบมายี่สิบสามสิบคน

อายนะครับอุบลรัชธานีพวกท่านทำอะไรอยู่
เนี่ยวันนี้ผมก็เลยพาชาวบ้านนะครับมาขอความช่วยเหลือกับ
ท่านเลขารัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมท่านธนกิจจิตอารีรัตน์

วันนี้ผมบอกเลยนะมาเนี่ยเป็นรูปเป็นร่าง
ผมบอกเลยเป็นรูปเป็นร่างกว่าการที่เขาไปวนอยู่ที่อุบลน่ะตั้งนาน

ท่านทำงานอะไรคุ้มกับภาษีที่ท่านกินหน่อยสิครับ

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง